น่ากลัว มากนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ย โอ้โหควันเต็มเลยแล้วไฟเยอะมาก สิบเอ็ดโมงเศษๆครับ ช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี่เองวันนี้นะครับ แล้วมีระเบิดตามมาอีกด้วยหลายครั้งเลยเห็นไหมฮะเหมือนมีประกายไฟอะ ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับอำเภอ โอ้โ คุณคิงน่ากลัวจริงๆนะคะ มันมันอะไรคะเนี่ยมัน ถึง ระเบิดได้ขนาดนี้คะ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้น อื้อฮืออืม
นทบุรีเจ้าหน้าที่เร่งระดมฉีดน้ำเพื่อจะดับไฟแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ จุดเกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ตัวบ้านนี้ไฟไหม้เกือบทั้งหลัง รถที่จอดในโรงรถถูกไฟไหม้รุนแรงเลยนะครับ
หลังจากควบคุมไฟได้ตรวจสอบแล้ว
ข้างบ้านพบศพนายประสมอายุสี่สิบเก้าเป็นคนงาน
ถูกแรงระเบิดอัดจนเสียชีวิต

เพื่อนบ้านเองก็บอกว่าเขาก็ตกใจ

กระจกประตูหน้าต่างฝ้าเพดานพังเสียหายครับ

สามสี่ครั้งนะคะ
ดังแบบเหมือนระเบิดเลยใช่ไหม

ต่อเนื่องเลยใช่ไหม เหรอแล้วบ้านพี่โดนอะไรบ้างเนี่ย ต่อเนื่องค่ะ
กระจกแตกเกือบหมดทั้งหลังแล้วก็เนี่ยค่ะหลังคา ความแรง

หรือว่าเศษสะเก็ดมันเดิน ไม่ค่ะสั่นสะเทือน

เจ้าของบ้านครับคุณอาทรอายุหกสิบเอ็ด

เมียแม่พี่สาวของเมียอยู่ในบ้าน

ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณดูสภาพสิครับ
ทั้งรถทั้งบ้าน นี่รถที่จอดในบ้าน
คือบ้านหลังนี้ครับประกอบกิจการผสมสารเคมี

ใช้ทำสายไฟและสายสัญญาณ
แล้วก็มีการว่าจ้างผู้ตายให้มาผสมสารเคมี

ส่วนผลกระทบทางอากาศทางเดินหายใจ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ